ไปที่จันทบุรีกันหน่อยนะคะมีชาวสวนสองคนค่ะ

จังหวะที่คนหนึ่งเดินนำหน้าไปอีกคนขอนั่งพัก
เสียงปืนลั่นขึ้นมาหนึ่งนัดเพื่อนเขาตายนะคะแล้วตายในสภาพที่นอนทับปืนของตัวเอง
ซึ่งปืนอยู่ในสภาพปลดเซฟกระสุนอยู่ในรังเพลิงขึ้นลำเตรียมใช้งานค่ะ
ผู้ตายชื่อว่านายเฉลยเดือนแรมอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่ตีนเขาบุญมากในอำเภอเขาคิชกูฏ
สภาพศพก็สวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินทับเสื้อยืดสีแดงกางเกงขายาวลายทหารรองเท้าบูทค่ะ
สภาพปืนขึ้นลำมีกระสุนในรังเพลิงปลดเซฟพร้อมยิงนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าที่ร่างผู้ตายมีรูกระสุนเข้าที่ศีรษะแล้วก็ข้างกกหูแปดรู
แต่ยังไม่รู้ว่าทิศทางมาจากไหนค่ะก็เก็บหลักฐานแล้วก็นำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อหาวิถีกระสุน
ได้คุยกับนายทงชัยแก้วทรัพย์นะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าขึ้นเขาไปด้วยกัน
ก็บอกเก้าโมงเช้าเนี่ยตัวเขากับนายเฉลยเนี่ยก็ขึ้นไปบนเขาตามเส้นทางน้ำจะดูว่าจุดที่ท่อน้ำขาดอยู่ตรงไหน
แล้วจังหวะที่จะถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกเขาเหนื่อยเลยขอนั่งพักซะหน่อย แล้วสักพักเสียงปืนก็ดังขึ้นค่ะ เห็นเลือดเต็มหน้าเลย
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าผู้ตายเป็นคนดี
ไม่เคยยุ่งแล้วก็มีปัญหากับใครเลย
แต่ช่วงหลายเดือนก่อนมีปัญหาเรื่องแนวเขตที่กับสวนข้างเคียง

ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างสอบสวนเร่งแกะรอยหาตัวมือยิงค่ะ
ในขณะที่การนำร่างของผู้ตายลงมาจากเขาครับ
ความยากคือเส้นทางที่มันลาดชันแล้วก็ลื่นด้วยครับ

ปรากฏว่าจังหวะนี้มันมีจังหวะที่ลื่น
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะพลัดตกลงไป
ตกลงไปในเส้นทางน้ำผ่านเนี่ยลึกถึงสามเมตร
โอ้โหจังหวะนั้นคนตกใจมากเกิดอะไรขึ้นลองดูฮะ
ระวังหักนะครับ ไม่อย่ากดมากนะ เฮ้ยเดินเดินที่หลังดิ

ด้วย ไปดูกบหน่อยเร็วไปดู

หลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึง
ตอนนี้ร่างผู้เสียชีวิตลงมาได้แล้วนะครับ
แต่อาสากู้ภัยของเราได้หล่นลงไปด้านล่างหนึ่งคนนะครับ ขอเปอันหนึ่ง เอาเอาเปขึ้นมาหนึ่ง

ตรงนี้ตกลงไปเนี่ยลึกประมาณสามเมตรนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำเปรย์ลงไปส่งคนลงไป
แล้วก็ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยที่ตกลงไปขึ้นมาแล้วนะครับ

ส่วนร่างของผู้ตายก็ลำเลียงลงมาจากเขาได้แล้วเรียบร้อยฮะ